คุณลุงคนนึงเรียกคุณลุงแล้วกัน
คุณลุงคนนี้ไม่ดีเลยนะครับไปจอดรถข้างรั้วโรงเรียน
มาเดี๋ยวลุงจะพาไปซื้อหนม
เด็กแปดขวบพาเข้าป่า
พาเข้าป่าไปไปล่วงละเมิดทางเพศแล้วถ่ายคลิปด้วย

นี่แหละครับพันธบทโททศพรเสงเรียบ
รองผู้กำกับการสืบสวนสพเมืองอุบลราชธานี
คุมตัวในศักดาอายุห้าสิบเอ็ดนะครับ

หลังจากถูกนะครับจับตามหมายสารข้อหา
พยายามกระทำชำลาวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปีแล้ว
อนาจารย์เด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
เนื่องจากช่วงเย็นวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
นายศักดานะครับขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีแดง
จอดอยู่ริมรั้วโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมือง
แล้วก็ออกอุบายนะครับเรียกเด็กนักเรียนชั้นปสามของโรงเรียน
ขึ้นซ้อนท้ายรถมานี่นี่ดูคุณผู้ชม
เนี่ยไปหลอกเด็กแบบนี้เลยนะครับบอกอ้างจะพาไปซื้อขนม
เด็กเชื่อครับเด็กเชื่อแล้วก็ขี่รถพาเข้าพงหญ้า
ห่างจากโรงเรียนไปสามกิโลเมตรแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศเด็กฮะ
แล้วยังเอามือถือถ่ายคลิปอีกแม่ นะครับ
เด็กยกมือไหว้ร้องขอนะครับให้ปล่อยให้ปล่อยให้ปล่อยนะครับ
แล้วก็พากลับมาส่งที่โรงเรียนแล้วให้เงินร้อยหนึ่งอย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครสอบสวนในศักดาให้การภาคเศษครับ
รับว่าพาเด็กเข้าไปในป่าจริงแต่ไม่ได้ล่วงละเมิดนะ
แค่กอดจูบมันก็ทำให้มันเขี้ยวจริงเลยนะ
ทำไปเพราะเมา เมาเมาเบียร์แล้วตามสูตรเลยตามสูตรเลย
ผมกินยารักษาโรคทางจิตเวทอยู่ครับ

ขี่ซ้อนพาเข้ามา ตรงป่าครับ แล้วยังไงต่อครับ

หน้านั้นผมกินเบียร์กับกินยาจิตเวชนะครับ

ก็จะพาไปดูเฉยๆครับ
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อครับดีครับอย่าเพิ่งเชื่อ

เนื่องจากก่อนออกหมายจับนะครับ
มีการสอบสวนผู้เสียหายโดยสหวิชาชีพ
สรุปสำนวนแล้วก็หลักฐานชัดเจนแล้ว

แล้วก็เรื่องของคุณครู
ที่อยู่ประจำอยู่หน้าโรงเรียน

อืม แล้วมามาหลอกล่อมาล่อลวง
พี่คือการทำเพื่อสนอง
แนวต้องตัวส่วนกระทำชำราวคุณผู้ชม
คือมันจะเกี่ยวข้องกับอวัยวะเพศ อืมอ๋อ

เกี่ยวกับอวัยวะเพศต่างทวันหนักอะไรพวกนี้นะคะ